คุณแม่ลูกสามนุ๊กสุธิดาถึงกับออกอาการเครียดกันเลยทีเดียว
เมื่อลูกคนสุดท้องนะคะวัยห้าเดือนมีอาการป่วย
ต้องแอดมิตรเข้าโรงพยาบาลนะคะ
รายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันก่อนเลย
คือต้องบอกว่าคุณนุ๊กเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกมาได้๕เดือน
แต่จู่นะคะลูกชายวัยห้าเดือนต้องแอดมิตรที่โรงพยาบาลเป็นการด่วน
จากว่ามีไข้สูงและเมื่อผลตรวจออกมา
ก็ทำเอาคุณแม่นุ๊กเครียดหนักกว่าเดิมเป็นสองเท่า
เมื่อคุณหมอสรุปว่าลูกชายมีอาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบ
โดยคุณแม่คนดังเผยว่ารู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงลูกชายมากนะคะ
เนื่องจากลูกยังเล็กอาการดังกล่าวเนี่ยจึงส่งผลไปยังไต
ซึ่งก็ต้องติดตามอาการและระมัดระวังเรื่องความสะอาดมากขึ้น
ซึ่งตอนนี้อาการของลูกชายก็ดีขึ้นตามลำดับแล้วค่ะ

เป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบมันก็จะอยู่แต่ในกระเพาะปัสสาวะใช่ไหมคะ
แต่เด็กที่มันเล็กมากก็จะย้อนขึ้นไปที่ไตอีก
พอมันย้อนกลับไปที่ไตตอนนี้ก็เลยต้องกลับไปดูการทำงานของไตค่ะ
ก็ถึงแม้จะกลับบ้านมาก็เดี๋ยวต้องมีนัดไปฉีดสีอะค่ะ
ฉีดสีเพื่อดูการทำงานของไตอีกทีหนึ่ง
เราก็เป็นแม่จะเป็นลูกคนไหนเราก็รักเท่ากันใช่ไหมคะ
น้องแบบเป็นอะไรแล้วก็เครียด
คุณพ่อก็ช่วยได้เยอะนะคะเพราะว่าคุณพ่อก็เอาน้องสาวมาเยี่ยม
ก็มาช่วยเลี้ยงด้วยแล้วก็ตัวคุณพ่อเองเขาก็ช่วยดูนะคะ
ช่วยดูทั้งดูทั้งอดำดูทั้งปิโป้ปะแปงเลยค่ะ